บุรีครับเหตุการณ์ที่มีเด็กหญิงอายุสิบสองปี
ถูกคนในครอบครัวกระทำชำราวมานานร่วมสองปี

เป็นผู้ใหญ่ห้าเป็นเยาวชนสองรวมเป็นเจ็ดคนนะครับ
วันนี้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาเป็นผู้ใหญ่ห้าคนไปฝากขังต่อสาร
ทุกคนยังคงให้การปฏิเสธ
อ้างว่าเด็กหญิงคนนี้เป็นเด็กที่สติไม่ดีนะครับ
ภรรยาของหนึ่งในผู้ก่อเหตุก็ไม่เชื่อว่าสามีนั้นจะทำแบบนั้นได้
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีนะครับ
นำรถไปควบคุมตัวผู้ต้องหาไปจอดหน้าโรงพัก
แล้วก็รับผู้ต้องหาไปส่งฝากหางต่อสารจังหวัดสุพรรณบุรี
มีญาติมาติดต่อขอประกันตัวทั้งห้าคน
แต่ตำรวจไม่อนุญาตให้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
ก็เลยต้องไปยื่นเรื่องขอประกันตัวในชั้นศาลต่อไป
ตำรวจต้องนำกำลังไปช่วย
ผู้ต้องหาห้าคนใช้เสื้อคลุมใบหน้า
ตำรวจก็ต้องรีบคุมตัวขึ้นรถไปที่ศาลทันที
พันธุ์ตำรวจเอกมาโนธจิตภักดีรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีก็บอกว่า
คดีนี้นะครับญาติได้พาเหยื่อไปพบกับพนักงานสอบสวนและแจ้งว่าถูกข่มขืนกระทำชำราว
โดยบุคคลใกล้ชิดหลายคน
ตอนนั้นผู้เสียหายเนี่ยพาเหยื่อนะฮะไปตรวจร่างกายหมายถึงญาติญาตินะฮะพาน้องผู้หญิงคนนี้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
ผลออกมาระบุว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศจริง
พนักงานสอบสวนก็เลยสอบปากคำเด็กคนนี้ต่อหน้าสหวิชาชีพ
ผลการสอบปากคำทราบว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศจากผู้เกี่ยวข้อง
ซึ่งเป็นเครือญาติทั้งหมดเจ็ดคนผู้ใหญ่ห้าเยาวชนสองนะครับแล้วก็อยู่ในระแวกบ้านใกล้เคียงกัน
จากนั้นพนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐานจนออกหมายจับผู้ต้องหาเป็นผู้ใหญ่ทั้งห้าคนได้
ในข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปีซึ่งมีใช่ภรรยาหรือสามีของตน
และกระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
หลังจากนั้นก็คุมผู้ต้องหาห้าคน

อีกสองเนี่ยเป็นเยาวชนคุณผู้ชมครับ
มีการข่มขืนกระทำชำราวผู้เสียหายหลายครั้งเช่นเดียวกัน
แต่ว่าพนักงานสอบสวนได้ทำการทำหนังสือ
เรียกตัวมาสอบปากคำเนื่องจากว่าออกหมายจับไม่ได้

แต่ว่าผู้ต้องหาที่เป็นผู้ใหญ่ห้าคนปฏิเสธ
แล้วอ้างบอกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้สติไม่ดี
หนึ่งในภรรยาของผู้ต้องหาเองก็บอกว่า

เชื่อใจสามีมากว่าสามีไม่น่าจะไปทำแบบนั้น
ไปฟังเสียงหนึ่งในภรรยาของผู้ต้องหานะครับ
ไม่ถามเขาเลยเพราะเรารู้ดีอยู่ว่าเขาเป็นคนยังไงเราไม่ถามเขาหรอก อืม ซึ่งเราก็เชื่อใจเขา เชื่อใจเราอยู่กันมานานเชื่อใจใครๆก็รู้คนตรงเนี้ยไม่ต้องอะไรหรอก แต่ที่
มาสามีไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับตัวเด็กแน่ ไม่เคย ก็มันเป็นพี่น้องกันนะญาติพี่น้องกันหมด
มันก็ต้องคุยกันเป็นธรรมดาต้องเห็นกันอยู่แล้ว
ล้านก็คิดเป็นลูกเป็นหล้านใช้งานใช้การล้างจาน
มีแต่เขาจะตีด้วยเวลาดื้อ อืมแต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลถึงแม้
ต้องหาจะปฏิเสธแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อคำให้การทั้งหมด
ตามที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างแต่อย่างใด
ก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไปนะครับ